ตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะกรณีที่เมื่อวานนี้ตำรวจปป
แล้วก็ชุดฮานุมานของสอบสวนกลาง

ไปควบคุมตัวผู้ต้องหาห้าคน
ที่ถูกกล่าวหาว่าไปร่วมกันรีดสินบนจากผู้รับเหมานะครับ
ในกรณีสร้างโครงการประปาหมู่บ้านที่ตำบลตลุกดูที่อุทัยธานี

และแน่นอนนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือลูกเขยของคุณชาดาไทเศษนะครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กำลังทำเรื่องของการปราบรามผู้มีอิทธิพลอยู่
บอกว่าที่แรกก็จะปราบปรามที่อุทัยธานีก่อนเลย
ผู้ต้องหามีห้าคนนะฮะ
คนเนี่ยเป็นสมาชิกของเทศบาลตลุกดูนะฮะ
อีกสองคนเนี่ยเป็นคนทั่วไปนะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ย
ทำหน้าที่คือไปรับเงินจากผู้รับเหมาที่เขาถูกรีดสินบน หกแสน ค่ะ
บาทที่หน้าแบงค์แห่งหนึ่ง

เดี๋ยวไปดูนะฮะตอนที่ตำรวจเนี่ยเขาซ้อนแผน
ส่งเงินให้ปุ๊บเข้าไปควบคุมตัวปั๊บเลยนะฮะ
ตอนที่ชุดจับกลุ่มเข้ามานะครับทุกผู้ชมครับ
อันนี้ฮะตอนกำลังจะขึ้นรถนะครับตำรวจเข้ามาถึงเลยนะฮะ
นี่สองคนนะฮะอันนี้คนหนึ่งนะฮะชื่อนายยิ่งยงนะครับนายยิ่งยง
คชาชาญอายุสามสิบปีนะครับ สามารถ จับกลุ่มไว้ได้นะฮะตอนกำลังจะ
ขึ้นจักรยานยนต์นะครับหลังได้เงินนะฮะที่หน้าแบงค์แห่งหนึ่งใน
ตัวเมืองอุทัยธานี พร้อมกับของกลางเงินสดหกแสนบาทนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะสิบนาฬิกายี่สิบนาที ชุดหานุมานนะครับขณะเดียวกัน
นะครับมีอีกคนนึงนะฮะที่มาด้วยกันนะฮะนี่ตำรวจชุดจับกลุ่มนะ
ครับคือภาพเนี่ยมันจะหลุดไปทางซ้ายมือที่เมื่อกี้ไปจับ
คนที่อยู่กำลังขึ้นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม อ่าแล้วเดี๋ยวดูนะฮะจะ ค่ะ
มีคนหนึ่งคือมานพ นี่มานพอายุห้าสิบเอ็ดปีจะวิ่งหนีฮะ พยายามจะวิ่ง
หนีออกจากลานจอดรถนะครับ อ่าแล้วก็ถูกคุมตัวไว้ได้เหมือนกันสอง
คนนี้นะฮะ ทั้งสองคนเนี่ยสารอนุมัติหมายจับเหมือนกันนะ
ครับทุกผู้ชมครับในข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์โดยมิชอบ
และสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

นี่นะฮะผู้ต้องหาในคดีนี้ห้าคนด้วยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
และแน่นอนนะฮะว่า ผู้ต้องหาหลักในคดีนะครับตอนนี้ได้ประกันตัวนะซึ่งเขาปฏิเสธข้อหานะครับ
ก็ต้องต่อสู้กันตามขั้นตอนต่อไปนะคนที่ถูกคุมตัวคนแรกเลยตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้นะฮะ
ตำรวจนำหมายสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ไปควบคุมตัวนายวิรชาติรัศมีอายุสี่สิบห้าปีเป็นนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู่
ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นลูกเขยของคุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในข้อหาร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบ
และร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานหรือเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตอนที่ไปถึงบ้านนี่คุณวิรชาติยังใส่ชุดนอนอยู่นะฮะในบ้านพักนะครับ
เดี๋ยวดูช่วงที่ตำรวจเนี่ยไปอ่านหมายสารให้ฟังหน่อยนะครับ ค่ะ
หลับอยู่พี่ ผมไม่เกี่ยวนะครับผม ใจเย็น นะครับมีหมายจับเนี่ยนะครับ มันไม่พี่ทำสิทธิ์พี่
เต็มที่เลยครับพี่ไม่ต้องมานั่งกับผม
จับเสร็จผมก็แจ้งสิทธิ์ตามหมายจับนะให้พี่ทราบนะครับแต่ขั้นตอนนี้พี่อ่านก่อน อ่าแต่ตอนนี้พี่พี่พี่ใจเย็นกับผมก่อน
ดูดูครับพี่พี่อ่านเนาะพี่อ่านเออ

ก็นั่นแหละ ผมก็ลุกมาหาพี่ดีๆที่หน้าบ้านเลยพี่เรียกท่านนายกผมก็เรียกมาหาพี่

เท่ากับว่ามีนายวิรชาติหนึ่งแล้วใช่ไหม
ที่เป็นนายกเทศมนตรี
ตำบลตลุกดูนะฮะที่อุทัยธานี
ก็คือคนที่เป็นคนไปรับเงิน
ที่แบงค์นะฮะอีกสองคนรวมเป็นสามนะฮะ

อีกสองคนเป็นพนักงานของทางเทศบาลตะมนตลุกดูนะครับ

นายธนพัฒน์ดุลยาธิการอายุยี่สิบสามปีเป็นประหลัดเทศบาลตลุกดู
อีกคนนึงคือนายกุณทัศน์สามัคคีอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นผู้ช่วยนายช่างโยธาเทศบาลตลุกดูนะฮะ
ทั้งคู่ถูกจับได้ที่ห้องทำงานของเทศบาลนะฮะ

ถูกต้องฮะคนหนึ่งที่บ้านสองคนที่ที่ทำงาน
อีกสองคนคือที่หน้าแบงค์ตอนไปรับเงินนะครับ
ทั้งห้าคนให้การปฏิเสธข้อหานะครับ
แล้วก็มีการยื่นประกันตัวนะครับ
ในชั้นสอบสวนหลักทรัพย์เนี่ยคนละสี่แสนบาท
แล้วเมื่อคืนนี้ก็ได้รับการประกันตัวออกไป
อันนี้คือภาพตอนที่ถูกคุมตัวมาถึงกองบังคับการตำรวจปป
ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่กรุงเทพ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะฮะก็มาถึงนะฮะ
ทั้งนายวิรชาติแล้วก็พวกอีกสี่คนรวมเป็นห้าคน
มีตอนที่ลงรถตู้มานะฮะ

นี่นะครับ เดี๋ยวจะเห็นเสื้อขาวเขียวเนี่ย
อันนั้นคือคนที่ถูกตะครุบตัวที่แบงค์ที่หน้าแบงค์นะฮะ

ก็คือจับปุ๊บก็คือคุมตัวกลับมาเลยนะคะ
ก็เพราะว่าหน่วยหลักที่เขาจับเนี่ยคือตำรวจปปนะฮะ
ท่านผู้ชมครับคดีนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายรายหนึ่งนะฮะ
ที่ประกอบกิจการรับเหมา ทำท่อบำบัดน้ำประปา นะฮะที่พื้นที่ตลุกดู่นะครับ
ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางจังหวัดอุทัยธานีได้จัดทำโครงการก่อสร้างระบบท่อน้ำประปานะฮะ
ก็เป็นงานประกวดราคาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละฮะ
เขาได้ทั้งสองโครงการนะฮะ ทั้งสองแห่งทั้งสองตำบลเลยนะครับ
พอได้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยปรากฏว่า ตอนที่ยังไม่ทันว่าจะเคาะออกมาเนี่ยนะฮะเขายื่นสิทธิ์
บอกว่ามีผู้ใหญ่อยากได้โครงการนี้ โอ้โหใช้คำนี้เลยเหรอคะ
นี่คิดถึงคดีกำนันนกไหมเนี่ย คดีหัวประมูลเนี่ยนะ นี่ฮะ มันเป๊ะเป๊ะเลยไหมคะ
คือเนี่ยมีผู้ใหญ่เขาอยากได้โครงการนี้ขอให้ถอนตัว
เสนอเงินให้หลายหมื่นบาทนะฮะเป็นหลักหมื่นนะครับ
เป็นการชดเชยให้ค่าเสียเวลาค่าซองประมูลอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ผู้รับเหมารายนี้ที่เป็นผู้เสียหายเขาปฏิเสธ
เพราะเขาถือว่าเขาทำถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่าง
ชนะการประมูลได้งานทั้งสองโครงการนะครับท่านผู้ชมครับ
พอชนะการประมูลเสร็จเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม

เขาไม่สามารถทำการก่อสร้างโครงการระบบประปาของสองตำบลที่เขาได้งานมานะฮะ
เพราะว่ามันมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยไปกีดกัน
ด้วยการไปสั่งร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
นะไปสั่งแคมป์ปูนซีเมนทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี
ห้ามขายอุปกรณ์ก่อสร้าง อิดหินดินปูนทรายต่างเนี่ย

มันก็ขาดอุปกรณ์มันสร้างไม่ได้ฮะ
มันก็เริ่มงานไม่ได้พฤติกรรมนี้เข้าหนึ่งในสิบหกของผู้มีอิทธิพลเลยนะพี่อุ๋ย
แล้วถ้าถ้าถ้าเริ่มทำงานไม่ได้เนี่ย
มันไม่ทันตามเวลาที่เขาให้กรอบเอาไว้เนี่ยถูกปรับ โดนปรับใช่

คือถ้าถ้าเกิดว่าไปสกัดกั้นให้เขาประมูลไม่ได้แล้วเขาประมูลได้เนี่ย

เข้าจังหวัดไม่ได้คุณก็ขนทรายขนของอะไรมาไม่ได้
สุดท้ายต้องไปใช้รถบรรทุกของกำนันนก
อันนี้เหมือนกันเลยเขาทำงานไม่ได้นะฮะ

เขาอ้างว่านายกเทศมนตรี

ก็คือนายวิรชาติเนี่ย
ก็ได้เรียกผู้เสียหายมาพบอยู่สามครั้งนะครับ

ให้จ่ายเงินให้หนึ่งล้านบาท
แยกเป็นโครงการละห้าแสนบาท
เพื่อให้การก่อสร้างทั้งสองโครงการเนี่ย
สามารถดำเนินไปได้ตามปกติ

เป็นค่าอำนวยความสะดวก

ทางผู้รับเหมาเขาก็ไม่ไหวฮะ

แล้วก็ตกลงนัดหมายส่งมอบเงินกัน
เมื่อวานนี้ค่ะที่หน้าแบงค์แห่งหนึ่งนะฮะ

บอกว่าทางเจ้าหน้าที่ของ

ทั้งนายกหรือว่า

ของเทศบาลแล้วก็ผู้ช่วยในช่างโยธาเนี่ย

นายยิ่งยงกับนายมานพเป็นคนไปรับเงิน ค่ะ

แจ้งตำรวจไว้แล้วฮะรับเงิน

ได้รับสัญญาณว่าส่งเงินเรียบร้อย

อีกคนนึงจะวิ่งหนีก็ตะครุบเอาไว้ทันนะครับ

กับตำรวจปปแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาไว้นะครับ
ทั้งปปชด้วยนะฮะ

ก็มาช่วยจับกลุ่มด้วย

อันนี้ก็ต้องต่อสู้กันตามขั้นตอนต่อไป แต่แน่นอน
เพราะว่ามันเพิ่งมีประเด็นเรื่องกำนันนกไป

ถูกต้องได้รับมอบหมายมาจากรัฐมนตรีก็คือคุณอนุทินเลย
แล้วปรากฏว่าเอ้าหนึ่งในห้าผู้ต้องหา

คนในครอบครัวว่าอย่างนั้นก็ได้ถูกไหมคะ?
ก็ตอนนั้นคุณชาดาบอกอ๋อเดี๋ยวผมก็จะจัดการกวาดกวาดบ้านของผมก่อนเลย
อุทัยธานีเนี่ยผมกวาดพื้นที่ผมก่อนเลย
นี่ไงคะนี่เลยซึ่งพอเกิดเรื่องปุ๊บคุณชาดาพูดออกมาเลยว่าอย่างนี้ต้องลาออก

หลายคนก็ถามคำถามนี้ครับคุณชาดาหมายถึงคุณชาดาจะลาออกเหรอ

ไม่ใช่ลูกเขยสิใครผิดก็ต้องออกสิ

ลูกเขยเนี่ยคุณชาดาบอกสั่งให้ลูกเขยลาออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู่เลย
เพื่อเป็นบรรทฐานทางการเมืองท้องถิ่น
อันนี้คือตอบในฐานะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาทัย

คุณชาดาไทเศษนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาทัยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
สำหรับกรณีที่ลูกเขยเนี่ยถูกจับ ว่ามีการเรียกรับสินบนเรื่องของโครงการก่อสร้างระบบประปาในพื้นที่อุทัยธานี
ก่อนที่จะตอบคำถามทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณชาดาถามผู้สื่อข่าวกลับก่อนว่า

ในฐานะพ่อหรือในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ถ้าในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ทุกคนคงจำได้ว่าผมเคยพูดก่อนหน้านี้ไว้แล้ว ว่าจะเก็บกวาดบ้านตัวเองก่อน
หลังจากที่ลูกเขยถูกจับผมโทรหาผู้ว่าอุทัยทันทีเลยถามเขาเลยว่า พักการปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีเลยไหม

เพราะว่าหลายเคสที่เกิดในลักษณะแบบนี้เนี่ยผู้ใหญ่หลายคนก็โทรมาหาผม ผมเองก็โทรหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินเหมือนกันว่าให้พักปฏิบัติหน้าที่ไปเลย
เมื่อวานนี้ผมคุยกับลูกเขยแล้วลูกเขยเข้ามาขอโทษผม

แต่ผมบอกไม่ต้องพูดอะไร เราครอบครัวเดียวกัน สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี เพื่อให้จังหวัดจัดการเลือกตั้ง
แล้วก็บอกด้วยว่าการพักปฏิบัติหน้าที่ทุกแห่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือนำรองนายกของทีมขึ้นมารักษาการแทน แบบนั้นเนี่ยท้องถิ่นนั้นมันก็ คือถ้ามันไม่มีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ

คุณชาดาบอกสังกะตายคือจะพักก็ได้จะย้ายก็ได้แต่ว่าก็ยังไม่มีนายกคนใหม่ก็ต้องมีคนที่เขาอยู่เป็นรองอะไรมาปฏิบัติหน้าที่แทน

คุณชาดาบอกออกเลยดีกว่าแล้วก็เปิดทางให้เขาเลือกตั้งกันใหม่
ผมพูดไว้ก่อนหรือเปล่าว่า ผมต้องเก็บกวาดบ้านตัวเองก่อน นะครับเรื่องนี้ ในฐานะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย ผมโทรหาท่านผู้ว่า ว่าผู้ว่าครับอย่างนี้สั่งพักปฏิบัติหน้าที่เลยได้ไหมมันหลายเคสลักษณะคล้ายๆแบบนี้ที่ผ่านมาที่บางแก้วหรือที่อะไรเนี่ย ทางผู้ใหญ่หลายคนเขาก็โทรมาหาผมผมก็โทรหาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าให้
พักปฏิบัติหน้าที่แต่จำไว้นะครับ ฟังดีๆนะครับใช้สมองคิด การพักปฏิบัติหน้าที่ของทุกแห่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือ เอารองนายกในของทีมนั้น ขึ้นมารักษาการแทน ท้องถิ่นแห่งนั้นก็อยู่แบบสังกระต่ายเมื่อวานนี้ลูกเขยผมจากได้รับการประกันตัว ผมก็คุยกับลูกเขยผม ลูกเขยผมเจอก็ขอโทษครับผมบอกไม่ต้องพูด
แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี เพื่อให้จังหวัดจัดการเลือกตั้ง
เพราะว่าเวลาเขาเลือกตั้งมาเขาก็เข้ามาเป็นทีมไงใช่ไหมพอนายกออกก็รองนายกทีมเดียวกันนั่นแหละมารักษาการ
คุณชาดาเนี่ยเขาเคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นก่อนก่อนจะมาเป็นสอสอ
เขาเลยบอกเขาเลยรู้หมดทั้งระบบเรื่องของการเมืองท้องถิ่น ต้องใช้สมองคิดดีๆนะในสิ่งที่คุณชาดาพูดนะ
คุณชาดายังบอกด้วยว่าลูกเขยลาออกแล้วนะคะห้าทุ่มเมื่อวานนี้ พอเจอหน้าพ่อตาบอกให้ออกก็ออกเลย
ออกเลยลาออกแล้วเมื่อวานนี้ห้าทุ่มแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ ไม่ใช่มาบอกว่าคดียังไม่สิ้นสุด
คนที่ไปจับกลุ่มเดี๋ยวจะเสียความรู้สึกจับวันนี้ผุ่งนี้เป็นนายกเทศมนตรีเออออกออกไปเลยมันจะได้ชัดเจน
ซึ่งบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
โทรหาคุณชาดาเหมือนกันว่าต้องมีการหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ

อยากให้นี่เป็นมาตรฐานของสังคมไทยในการเมืองท้องถิ่นด้วยเหมือนกัน
และยิ่งเป็นคนใกล้ชิดยิ่งต้องแสดงสปีริตมากกว่าคนอื่นค่ะ
ผมอยากจะบอกว่านี่คือมาตรฐานครับ
นายวิรชาติ รัศมีลาออกเมื่อเวลาประมาณห้าทุ่ม
ผมก็โอเคคุณลาออกแล้วคุณต้องทำ

ไม่ใช่บอกว่าคดียังไม่สิ้นสุด
คนที่ไปจับกลุ่มก็เสียความรู้สึก
นะครับว่าอะไรวะจับมาวันนี้พรุ่งนี้ไปเป็นนายกต่อ
เต่าก็เคยโทรหาผมว่ามันต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่

ในคดีนี้ผมก็เลยเห็นว่า
การพักปฏิบัติหน้าที่เป็นการถ่วงความเจริญ
และไม่มีสปิริตทางการเมือง
แล้วเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนชาวตำบลตลุกดู

จัดการเลือกตั้งได้ทันทีจังหวัดอำเภอดำเนินการเลือกตั้งทันที นี่คือสิ่งที่ผมทำในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย บิ๊กเต่านี่เป็นผู้บังคับการปปปนะฮะ

ทีนี้ผมว่าเอาละคุณชาดาบอกให้ลูกเขยออกแล้ว

ผมว่าถ้าจะให้ดีนะคุณชาดาก็ต้องบอกลูกเขยเลย
ตอนนี้เขาก็ถือว่าอยู่ในระหว่างการเป็นผู้ต้องหานะ

ก็ต้องบอกลูกเขยเลยว่าต้องไปบอกทีมเลยว่าไม่ต้องลง

เพื่อจะได้แบบแสดงความบริสุทธิ์ใจจริงไปเลย
ก็คนจะได้สบายใจใช่ไหมทีมใหม่ลงไป
อาจจะทีมไหนแข่งขันกันก็ว่ากันไป
แล้วถ้าเกิดพ้นคดีเรียบร้อยเป็นผู้บริสุทธิ์
มีการเลือกตั้งใหม่ก็ก็มาสู้ใหม่ก็มาลงเลือกตั้งใหม่ นะคะ
อย่างที่บอกว่าคำตอบเมื่อกี้นี้
ตอบในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
แต่ถ้าถามผมในฐานะพ่อ
ผมก็ต้องโอบกอดลูกทุกคนด้วยความรักความอบอุ่น
แล้วก็เดินไปด้วยกันแม้ว่าทางเดินข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ตาม
ผมขอร้องอย่าเอาลูกหลานผมมาเกี่ยว
ถ้าคุณจะด่ามาด่าผม
คุณมีสิทธิ์ด่ามันแล้วแต่มุมมอง
แต่คุณอย่าไปดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ลูกหลานเอ่ยคุณอย่าไปลากเขาเข้ามาเกี่ยวในวังวนนี้
แล้วทิ้งท้ายว่าไงไหมคะ แต่วันหนึ่งคุณจะเสียใจที่ด่าผม ว่ายังไงฮะ ผมในฐานะพ่อผมต้องโอบกอดลูกผมทุกคนด้วยความรัก
ความอบอุ่น แล้วก็เดินไปด้วยกัน แม้ทางเดินข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตาม
แต่ครอบครัวผมรักกันแล้วขอร้องอย่างหนึ่งว่า อย่าเอาลูกหลานผมมา พวกด้อมนูนพวกอะไรนะ เอ ไอ พวกอวตาร
อย่าเอารูปลูกหลานผมมา ออกข่าว

แต่อย่าเอารูปลูกหลานผมมาออก
และมันจะเกิดสงครามโซเชียล
ผมหาอวตารไม่เจอผมก็เอาคนที่อยู่เบื้องหน้า
ต่างๆส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบการขุดการลากดึงคนในครอบครัวเปิดวงเปิดวาร์ปอะไรแบบนี้ไงคะ คือคุณชาดาบอกว่าก็ให้มันจบที่ผมนี่แหละถ้าจะ ต่อว่าจะติติงหรือว่าจะเป็นตัวลูกเขยอะไรก็แล้วแต่แต่ลูกหลานหรือว่าคนอื่นในครอบครัวเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหไปลากไปขุดมาถล่มกัน แล้วถ้าเขาตามหาตัวคนที่ขุด อืม ใช่ค่ะ
นะคะ นั่นนะคะก็ยืนอยู่ด้วยกัน อ๋อด้านหลังนะฮะ
เพราะว่าเป็นสสพักเดียวกัน นี่จังหวะนี้ เหมือนแบบ กอดแล้วก็จูบหลังหัวนิดนึงเนาะ สสเพื่อนร่วมพรรคฮะ
ใช่ค่ะ แล้ว ก็เตรียมเข้า ประชุม ที่คณะกรรมการคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎร เป็นวาระพิจารณาศึกษามาตรการจัดระเบียบสังคมและการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะคะรุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายเป็นคู่กรณีกับ คุณวิรชาตินะครับแล้วก็กลุ่ม ถูกต้องนะฮะ
วันนี้ก็ไปเจอนะฮะก็เป็นเพียงบ้านไม้ครึ่งปูน อยู่กลางสวนผลไม้ เพราะบริษัทมันต้องมีที่อยู่ใช่ไหม ต้องมีที่อยู่บริษัท นี่เหรอคะหลังนี้เหรอคะ โอ้ ค่ะ
อยู่ในตำบล ลิ่นถิ่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะ ไม่ได้อยู่อุทัยธานีนะฮะ
เป็นบริษัทที่ชนะการประมูล การก่อสร้างทำระบบประปาในพื้นที่สองตำบลที่อุทัยธานี
แล้วก็ร้องเรียนว่าคุณวิรชาติลูกเขยคุณชาดากับพวกเนี่ยไปเรียกสินบนเขา
พื้นที่เนี่ยประมาณหนึ่งไร่เศษนะครับมีรั้วกำแพงปูนอยู่ด้านหน้า แล้วมีบ้านไม้หลังหนึ่ง
ด้านหน้าเนี่ยติดป้ายบริษัท ก็เป็นตามข้อมูลของบริษัทแล้วฮะนี่ฮะก็ ติดป้ายแขวนเอาไว้อย่างนี้
ด้านหลังเป็นปูนนะข้างหน้าเป็นไม้ข้างมีบ้านปูนกำลังก่อสร้างอยู่
มีรถแบ็คโฮจอดอยู่คันหนึ่ง นี่นะครับ รอบรอบพื้นที่ไม่มีโรงงานไม่มีบริษัทอะไรนะฮะ
ส่วนใหญ่เป็นสวนผลไม้ ที่เหลือจะเป็นบ้านเรือนของประชาชนละ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้บอกว่าก็เห็นคนเข้ามานะส่วนมากช่วงเย็นเย็น
พอเช้าก็ออกไปทำงานที่อื่นกันเราค้นข้อมูลบริษัทที่ระบุเอาไว้
ทางเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะฮะที่ได้งานระบบประปาอยู่สองโครงการที่ตลุกดูเนี่ยนะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งนะฮะสองตำบลเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าถูกรีดสินบนเรียกรับสินบนเนี่ยนะฮะ
บริษัทแห่งนี้จดทะเบียนเมื่อเก้ามีนาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทุนจดทะเบียนห้าล้านบาท
สถานะคือยังดำเนินกิจการอยู่นะครับ นี่เห็นไหมฮะที่อยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่นู่นฮะอำเภอทองผาภูมิ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่น่าสนใจคือบริษัทนี้นะครับ
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจดทะเบียนประเภทธุรกิจการขายส่งผลิตภัณฑ์อื่น
ซึ่งไม่ได้จัดประเภทไว้ในที่อื่นนี่อันนี้คือที่จดทะเบียนประเภทธุรกิจนะฮะ
คือการขายส่งผลิตภัณฑ์อื่นซึ่งไม่ได้จัดประเภทไว้ในที่อื่น
วัตถุประสงค์ก็คือโรงงานอุตสาหกรรมซักล้างถุงพลาสติกและบดย่อยพลาสติก
แล้วก็มาเปลี่ยนประเภทธุรกิจเป็นการก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย
วัตถุประสงค์ก็คือรับเหมาก่อสร้าง
หากเรามองดูจากสภาพของบริษัทแล้วเนี่ย
ถ้าจะบอกว่ามีการทำโรงงานอุตสาหกรรมซักล้างถุงพลาสติกแล้วก็บดย่อยพลาสติกจริงเนี่ย

เนื่องจากมันต้องมีกฎหมายเรื่องของชุมชนด้วยใช่ไหมเขตชุมชน
แต่เขาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตอนหลังมาเป็นเรื่องการรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ถ้าเป็นรับเหมาก่อสร้างอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ
เกี่ยวกับโครงการเพราะว่าทำโครงการระบบประปาหมู่บ้าน

ตรงนี้อาจจะเป็นแคมป์คนงานแคมป์ที่พัก
หรืออาจจะเป็นพื้นที่ทำอะไรของเขาก็ได้นะฮะ
เดี๋ยวรอทางบริษัทหรือผู้เสียหายเขาออกมามาบอกเล่ากันอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจซะหน่อยนะคะ
สำหรับโครงการเกาะสร้างระบบประปาหมู่บ้านที่มันเป็นจุดเริ่มต้น
ที่ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยไม่สามารถก่อสร้างได้แล้วก็ถูกเรียกรับสินบนจนนำไปสู่การจับกุมห้าคนเมื่อวานนี้นะคะ ครับ
ปรากฏว่าโครงการมันสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่อุ๋ย อ้าว

ก็เนี่ยแซ็กลงไปดูบอกอ้าวสร้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนี่นะ อืม
ตรงนี้คือที่วัดเขาปัทวีนะคะที่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีตะมนตลุกดูนี่แหละ
ก็เป็นสถานที่ตั้งโครงการประปาที่มีประเด็นเรื่องการรับสินบน
โครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีการจ่ายน้ำปลาปลาเรียบร้อยแล้วด้วย
พื้นที่ของวัดเนี่ยมีการทำประชาคมแล้วว่าจะให้ทางเทศบาลใช้สถานที่ตั้งโครงการประปาไหม
หน้าป้ายโครงการสำนักงานเทศบาลตลุกดู่ก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลขนาดใหญ่เนี่ย
ลงวันที่สัญญาเอาไว้ สิบ มีนาคมปี หกหก เริ่มสัญญาวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
สิ้นสุดสัญญา หก กันยายน ระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ
ค่าเกาะสร้างทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสามล้านห้าหมื่นกว่าบาท
ซึ่งก็เป็นของบริษัทที่ชนะการประมูล
โดยมีคนคุมงานหรือว่าผู้ว่าจ้างสองคนคือ
ธีรยุทธ์เวสารชาติตำแหน่งผู้ช่วยในช่างโยธา
แล้วก็นายกุลทัศน์สามัคคีตำแหน่งผู้ช่วยนายช่างโยธา

ทีนี้พอเราดูประกาศของเทศบาลตะมนตลุกดู

เขาบอกว่าเป็นโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้าน
บาดานขนาดใหญ่ตามมาตรฐานกรมทรัพยากรน้ำ
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท
ประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกหก
ลงชื่อนายวีรชาติรัศมีนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดูนะคะ
ทีมข่าวเราไปคุยกับเจ้าอาวาสวัดเขาปัทวีค่ะ
ก็บอกว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีการทำประชาคมกันมาก่อน
ซึ่งชาวบ้านเขาก็เห็นพ้องต้องกันว่า
ให้ก่อสร้างโครงการประปาได้
เพราะชาวบ้านก็จะได้รับประโยชน์ในการใช้น้ำร่วมกัน
แต่เรื่องงบประมาณเนี่ยเป็นหน้าที่ของเทศบาลที่จะเป็นคนจัดสรร

แล้วเนี่ยแล้วนี่ก็น่าจะเป็นเป็นร้อยหลังคาเรือน

ก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนใหญ่มองว่ามันคือเกมการเมือง
บางคนก็บอกว่าคุณวีรชาติเนี่ยเป็นคนดีนะ
ช่วยเหลือชาวบ้านเป็นอย่างดีเลย

ทำงานลุยๆดี ครับ แกทุ่มเทกับงานมากไหมเพราะเห็นว่าแกไปลงพื้นที่นู่นนี่นั่นเยอะ ใช่ก็ทุ่มเท มันมีกระแสอะไรมาก่อนอันนี้ไหมพี่ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องนี้ว่าแบบเอ๊ะจะสกัด ไม่รู้เลยครับอันนี้ไม่รู้ครับไม่มีไม่ไม่ไม่รู้เลยครับ การเมืองที่นี่ดูเดือดไหมครับพี่ ไม่
ไม่นะไม่ถึงก็ขนาดนั้น
ส่วนประเด็นเรื่องข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่า
นายกเทศมนตรีมีการไปเหมือนกับกีดกัน
ขัดขวางไม่ให้ร้านจำหน่ายวัสดุเกาะสร้าง
ในพื้นที่จำหน่ายบริษัทที่ชนะการประมูลใช่ไหมคะ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่สำรวจร้านขายวัสดุเกาะสร้าง

ทุกคนก็บอกไม่จริงไม่มีเลย
ตอนที่บริษัทชนะการประมูลก่อสร้างเนี่ย
ก็เคยมาซื้อของที่ร้านนี้ราคาหลักหมื่นบาท
อีกอย่างร้านวัสดุก่อสร้างส่วนใหญ่เขาทำอาชีพค้าขายอยู่แล้ว
จะให้คนอื่นมาสั่งไม่ให้ขายของเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก

ทีมข่าวยังได้ข้อมูลด้วยนะคะว่าสมัยการดำรงตำแหน่งของนายกเทศมนตรีคนปัจจุบันเนี่ย
ก็มีการปรับปรุงเกาะกลางถนนที่เป็นรูปปั้นลิง
มีเสาสัญญาณคล้ายเสาอวกาศอยู่ตรงกลางด้วยงบประมาณ

สร้างเสร็จสิบสี่กุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
เขาบอกเมื่อก่อนตรงนี้มันจะมีแท่นเล็กอยู่กลางถนน
แต่พอคุณวีรชาติมาเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยก็สร้างปรับปรุงใหม่เลย
เพราะว่าคนผ่านไปผ่านมาเยอะ แต่หลายคนก็บอกว่า แต่เจ็ดแสนเลยเหรอ ทำไมแพงจัง ค่ะ ซ้ายมือคือของเก่า อ่าขวามือก็ปรับปรุง

ด้วยงบ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท
เราไปที่บ้านของคุณวีรชาตินะคะ

ลักษณะบ้านเป็นบ้านน็อกดาวน์ค่ะ
เลขที่บ้านแปดแปดแปดอยู่หมู่แปด
เคยซื้อไว้ก่อนที่ได้เป็นนายกเทศมนตรีอีก
ข้างบ้านก็มีรูปป้ายหาเสียง

ครับครอบครัวก็บอกว่าอ๋ออันนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
เพราะว่าพี่ชายก็ชนะเลือกตั้งครั้งแรก

ทีมข่าวได้เจอกับน้องชายของนายวีรชาตินะคะ

ที่บ้านเนี่ยไม่ได้มีรั้วปิดมิดชิดอะไร
เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลหรอก
ถ้าเป็นผู้มีอิทธิพลจริงเนี่ยแหม
มันคงต้องรั้วรอบขอบชิดปิดแน่นหนาใช่ไหม

ที่บ้านเนี่ยคุณพ่อชอบช่วยเหลือชาวบ้าน

บอกตอนนี้นายวิรชาติกับอีกหลายคน
โดนจับอยู่ที่กรุงเทพยังไม่ได้กลับมาที่อุทัย
ก็คาดว่าน่าจะปรึกษาหารือกับทีมทนายความ

ทีมข่าวเราได้คุยกับคนที่เคยทำงานกับนายวีรชาตินะคะ
เขาบอกว่าถ้าเอาในมุมคนทำงานด้วยกันอะนะ

ถ้าชาวบ้านเดือดร้อนเขาก็รีบเข้าช่วยเหลือ
แล้วก็มักจะลงพื้นที่เข้าหาชาวบ้าน

ภัยแรงไฟดงไฟดับอะไร
ก็จะทำเรื่องขอเบิกงบให้กับชาวบ้านทุกครั้ง

เพราะว่าแกเป็นคนทำงานจริง

ก็ไปประสานป่าปา

ถามชาวบ้านในพื้นที่ว่าเอ๊ะแล้วนิสัยใจคอการทำหน้าที่ของนายวีรชาติเนี่ย
เป็นยังไงเหรอที่บอกว่าเออลงไปช่วยเหลือเข้าถึงชาวบ้านตลอดใช่ไหม

คือชาวบ้านบอกว่าจริงจริงคุณวีรชาติเนี่ย
เวลามีงานเกิดพิบัติภัยอะไรต่างเนี่ย

ถ้าถามว่ามีใครมีปัญหากับนายวิรชาติไหม

เพราะในพื้นที่เนี่ยถือว่าเป็นคนดีมาก
แต่เขาเล่นการเมืองกันมาแต่สมัยรุ่นพ่อแล้วใช่ไหม

คิดว่าจะเกี่ยวกับที่กรณีคุณชาดาไหม?

คนหมั่นไส้อาจ เล่นใส่สีกันหรือว่า

เราลองไปสำรวจป้ายถนนทางเข้าตลาดเทศบาลตะวนตลุกดู

ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
เขาชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบครอบครัวของคุณชาดาทั้งครอบครัวเป็นอย่างมาก
ตำบลตลุกดูก็อยู่ที่อำเภอเมืองอุทัยธานีนะฮะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราไปที่บ้านของหนึ่งในห้าผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ
หนึ่งในห้านี้ก็คือนายยิ่งยงคชาชาญวัยสามสิบปีนะครับ
นายยิ่งยงคือคนในภาพในกล้องวงจรปิดที่หน้าแบงค์แห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองอุทัยธานีที่กำลังขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต์
หลังจากรับเงินหกแสนบาทมาแล้ว
แล้วตำรวจก็เข้าตะครุบตัวเลย ค่ะ

อีกคนนึงก็เป็นช่วงวิ่งหนีคือนายมานพ
นะฮะอันนี้ตอนที่ตะครุบตัวไปแล้วนะ
ต้องมีตอนที่เขากำลังขึ้นคล่อมจักรยานยนต์แล้วตำรวจก็เข้าถึงตัวหน่อย
บ้านของนายยิ่งยงก็อยู่ในพื้นที่ตำบลตลุกดู่นี่แหละ
อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
มีจังหวะตรงนี้นะฮะ
อันนี้เป็นผู้ต้องหาในกรณีสนับสนุน
ไปที่บ้านเนี่ยไม่เจอนายยิ่งยงนะฮะ
แม้ตามข่าวจะบอกว่าได้ประกันตัวทั้งห้าคนแล้วใช่ไหม

บ้านก็นี่ฮะเจอแต่ญาตินะครับ
ญาติบอกว่ายิ่งยงเนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไป

ใครจ้างทำอะไรก็ทำ
บางทีไปเล่นดนตรีกลางคืนก็มี
รู้ข่าวว่ายิ่งยงถูกจับในคดีนี้ตกใจเหมือนกัน
ว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาได้ยังไง
ส่วนยิ่งยงจะกลับมาที่บ้านหรือเปล่าเนี่ยนั่น
นานเนี่ยเขากลับมาทีนึงนะครับ
ที่บ้านเนี่ยยิ่งยงเขาต้องดูแล คนแก่หนึ่งคน
แล้วก็อีกคนนึงเป็นคนพิการทางการได้ยิน
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายิ่งยงเขาจะเอายังไงต่อ
เขาได้ไปเอ่อทำงานเทศบาลไหมฮะ ไม่ได้ทำ อ๋อแล้วเขาไปทำงานก่อสร้างอะไรไหม ครับอืมแค่นั้นเลยใช่ไหมฮะ อ่าเขาเคยไปรับเงิน ไม่ได้ทำ มันก็เป็นชาวไร่ชาวนากันนี่เนี่ย จ้างเอองั้นเนี่ย
มูลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม ไม่เคยรู้เลย ไม่เคยรู้ข่าวมันเลย เออก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้ทำ เขาได้ทำงานเทศบาลไหมฮะ ไม่ได้ทำเลยใช่ไหมครับ

ก็อยู่มันมาบางทีมันก็มาบ้างอะไรบ้าง
แล้วหลักแหล่งที่เขาอยู่จริงคือที่ไหนครับ?
ก็บ้านมันนี่แหละ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้แหละ
สำหรับนายยิ่งยงนะฮะก็จะถูกแจ้งข้อหา

พลเรือนสองคนนะครับที่ไม่ได้เป็น

ก็คือข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงาน

และข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงาน
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติ

รู้จักกับคุณชาดาอยู่แล้วล่ะ
ก็จะมี นายมานพใช่ไหมที่เราไปที่บ้าน เรา ใช่ค่ะ นายมานพนะคะหนึ่งในห้าผู้ต้องหาเนี่ยปรากฏว่าพอลงพื้นที่ไปที่บ้าน บ้านเปิดเป็นร้านค้าเครื่องมือการเกษตรนะคะลักษณะเป็นห้องแถวสี่คูหาและที่ร้านก็เต็มไปด้วยวงจร
อยู่ที่ไหนเพราะว่าคือคุณมณพบอกว่าอยากหลบนักข่าว
ตอนที่มาถึงที่กองบังคับการที่กรุงเทพนะ แต่ถ้าที่หน้าแบงค์เนี่ยจะเป็นคนที่วิ่งหนี ใช่ค่ะ
อ่า คือภรรยาบอกว่า สามีเป็นคนธรรมดา แล้วถูกตะครุบเอาไว้ได้
ไม่ได้มีธุรกิจอะไรเลยเธอเนี่ยก็แค่เอาชื่อสามีมาตั้งชื่อร้านเฉย
ก็รับรู้เรื่องที่ถูกตำรวจจับแล้วแต่ว่าส่วนตัวไม่รู้รายละเอียด
ก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดกับสามีเลยส่วนสามีจะไปรู้จักสนิทสนมกับนายวีรชาติ
เขยคุณชาดาหรือเปล่าเนี่ยส่วนตัวไม่ทราบเพราะสามีไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
แต่ยอมรับว่าเคยไปเจออยู่ด้วยกันบ้างส่วนตัวก็ยอมรับเหมือนกันว่าห่วงเรื่องคดี
เพราะไม่รู้ว่าสามีโดนใส่ความอะไรไหมและเธอเองก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนนึงค่ะ
สำหรับนายวีรชาติรัศมีนะฮะวัย สี่สิบห้า ปีนี่เป็นลูกเขยของคุณชาดาไทเศษนะครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู่แล้วนะ

เมื่อคืนใช่ไหมห้าทุ่มคุณชาดาบอกนะฮะ
แต่เรื่องทางคดีเขาก็ต้องต่อสู้คดีไปนะ

ถ้าเกิดไม่ผิดก็ถือว่าก็พ้นมณฑิน
แต่ถ้ามีความผิดเรื่องของการย้อนหลังขณะดำรงตำแหน่ง
มันก็จะมีกฎหมายเรื่องของปปอยู่นะฮะ

เป็นข้าราชการทางการเมืองนะฮะข้าราชการการเมืองท้องถิ่นนะครับ
นายวิรชาติรัศมีเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ
ลงรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตลุกดู่ที่อำเภอทัพทันนะครับ
อภัยไม่ใช่อำเภอเมืองฮะอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีเนี่ย
แล้วก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู
เมื่อยี่สิบแปดมีนาคมปีสองห้าหกสี่นะครับ

คะแนนทิ้งห่างคู่แข่งเนี่ย
ถึง สี่พันสามร้อยแปด คะแนน
นายวิรชาติแต่งงานกับลูกสาวของคุณชาดานะครับ

เมื่อสิบมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ซึ่งวันนั้นก็เป็นการแต่งงานของลูกสาวของคุณชาดา
พร้อมกันสองคนด้วยกันนะครับ

ทั้งนักการเมืองระดับประเทศนะครับ
นายตำรวจนะครับคนดังทั้งหลายนะฮะ
มาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับข้างนะครับ
แน่นอนประธานงานแต่งก็คือคุณชาดา
ที่เป็นพ่อของลูกสาวทั้งสองคนนะครับ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีใครได้ยินชื่อเสียงอะไรของคุณวิรชาติ

จนปีหกสี่นั่นแหละฮะที่ได้รับการเลือกตั้ง ให้เป็นนายกเทศมนตรี
ก็ถือว่าเป็นการเมืองท้องถิ่นนะครับ
คนในพื้นที่ก็จะเริ่มรู้จักนายวิรชาติ
ในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดูนะครับ
แล้วก็มีเฟซบุ๊กนะฮะที่เป็นเพจเฟซบุ๊คเทศบาลตะมนตลุกดูนะครับ
ก็จะเห็นว่านายวิรชาติเนี่ยลงพื้นที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง
พบปะประชาชนแก้ปัญหาต่างในพื้นที่
หรือว่าไปร่วมประชุมกับหน่วยงานต่างนะครับ
หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวนายวิรชาติแล้วเนี่ยนะคะ
ลูกเขยที่เป็นลูกเขยของนายชาดาเนี่ยนะคะ
ก็ล่าสุดคุณชาดาโพสต์ภาพ

ภาพคุณชาดาโหนรถไฟฟ้าไปช้อปปิ้งสยามสแควร์
ด้วยความที่มันเป็นกระแสข่าวขึ้นมาเนาะ
เห็นคุณชาดาก็กรวนเข้าไปขอถ่ายรูปอะ
หลายคนก็ไปฟิตเช็คคุณชาดาค่ะพี่อุ๋ย
ดูเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกาย
ที่ชื่อว่าชาดาไทเศษบอกสองทุ่มถึงสี่ทุ่มมีเวลาไปเดินซื้อของดีราคาดีถูกใจจริงๆครับนานๆจะเจอของถูกและใส่สวยใส่ดีใส่พอดีตัว
วนมากจะเจอของถูกแต่ตัวเล็กดีใจจังฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าคือคุณชาดาก็เป็นคนตัวสูงอะเนาะ มันก็ต้องเลือกไซส์กันนิดนึง
แล้วคุณชนะก็บอกผมไม่ได้บ้าแบรนดเนมนะครับ

ดึกแล้วยังมีคนขอถ่ายรูปดีใจครับ
ถือเป็นกำลังใจครับ ถามว่าทำไมคนถึงเอ่อทำไมคุณชนะต้องออกตัวก่อน
ผมไม่ได้บ้าแบรนดเนมนะคือคุณชาดามารถไฟฟ้าใช่ไหมคะ
แต่งตัวมาในลุคสบายชิวใส่กางเกงยีนรองเท้าแตะค่ะ
แต่คนไปโฟกัสที่ หมวกกับเสื้อเชิดเสื้อเชิดเนี่ย
เป็นเชิดผ้าไหมแขนสั้นของหลุยวิตตองนะคะ
ลายโมโนแกรมเฟสโทนสีฟ้าน้ำทะเล
เป็นการร่วมกันในสองคอลเลคชันของหลุยส์วิตตองกับยาโยอิคุซามะ
เป็นศิลปินญี่ปุ่นที่เขาจัดงานอาร์ตอยู่บ่อยนะคะ
ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ลายโมโนแกรมนี้เขาบอกว่า
ทอด้วยเทคนิคแจ็คกาดทั้งตัวตกแต่ง Patch Faces ที่ได้รับแรงบันดาลใจ
จากผลงานชุด My Eternal Soul ของศิลปินยาโยอิคุซามะในปี สองพันเก้า
ราคาช็อปอย่างที่เห็นนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ในโพสต์ยังมีภาพถุง
ช้อปปิ้งแบรนด์คอสห้าถุง ซึ่งคอสเนี่ยก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้า
ฮิตมากจนขาดตลาดแล้วขาดตลาดอีกที่ต้องไปต่อคิวกันนะคะ
ครับมีคอร์สอยู่ห้าถุงนะคะชื่อคอร์สเนี่ยชื่อเต็มก็คือ
ประเทศอังกฤษปี สองพันเจ็ด แล้วก็เริ่มมาทำการตลาดที่ประเทศไทย
ปี สองพันสิบแปด คอสเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เน้นขายความ
นิมอลราคาก็จะอยู่ที่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันปลาย
บางตัวก็ราคาเฉียดหมื่นนะคะ รวมถึงคนก็ไปโฟกัสที่
หมวกกุชชี่ของคุณชาดาด้วย เป็นการฟิตเช็คเบาๆนะคะ
ล่าสุดนะฮะมีอดีตภรรยาของคุณชาดาโพสต์เฟซบุ๊กนะฮะ
ถึง ลูกเขยนะฮะอดีตลูกเขยนะครับ
ก็คือนายวิรชาตินะครับ โดยสรุปใจความนะครับ
ท่านผู้ชมครับบอกว่าสาเหตุที่นายวีรชาติ
มาเล่นการเมืองเพราะคุณพ่อแต่หลังคุณพ่อเสียชีวิต
เขาก็ไม่อยากเล่นการเมืองแล้วมันล่อแหลมเกินไป
ศึกครั้งนี้แม่จะยืนข้างแม็กซ์แม่จะปกป้องลูกเขยคนนี้
เหมือนเป็นลูกชายของแม่แท้คนหนึ่งความจริงจะต้องปรากฏ
แผนนี้โดนเตรียมการมาอย่างดี เสนอติดสินบนเจ้าพนักงาน
ตั้งใจวางแผนมาโค้น ไม่ได้ทำคือไม่ได้ทำ
ไม่ได้รับและไม่มีการติดต่อความจริงจะปรากฏ
มาเลยกูพร้อมปะทะทุกองศาอืมอ่า
เหมือนกับบอกว่าเนี่ยมันเป็นการวางแผนมานะฮะ
เพื่อจะมาโค้น วางแผนในการเสนอติดสินบน
ว่าจะให้เงิน ก็อันนี้ก็เป็นที่อดีตภรรยาคุณชาดาบอกมา
ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะเพราะว่าทั้งห้าคนเขาปฏิเสธข้อหารวมทั้งคุณวิรชาติด้วย